ความดีต่อกันไป

องค์การบริหารส่วนตำบลบางจักร

มีผู้ใหญ่บ้านหญิงนะคะท่านหนึ่งนะคะ
เก็บกระเป๋าสตางค์ของเอ่อเก็บกระเป๋า

ในนั้นมีเงินเกือบแสนบาท
ก็เก็บส่งให้กับเจ้าของทันที

ที่มีการเผยแพร่ภาพชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ

ภายในมีทรัพย์สินมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาท
ก็ได้นำส่งคืนเจ้าของไปเรียบร้อย

บริหารส่วนตำบลบางจักรค่ะ

บอกว่าขอชื่นชมผู้ใหญ่บ้าน

อำเภอวิเศษชายชาญผู้ใหญ่จันทิมา

ตำบลบางจักรเก็บกระเป๋าสะพาย
ใส่เงินหกหมื่นสองพันบาท

เลี่ยมทองหลวงพ่อรวยค่ะ

นาฬิกายี่ห้อดังและเอกสารสำคัญ
ส่งคืนเจ้าของไปเรียบร้อย

แล้วก็ได้พบกับนางจันทิมากวางทอง

เจ้าตัวบอกว่าเห็นกระเป๋าใบนี้สีน้ำตาล

เพื่อที่จะตามหานะคะโดยที่ไม่ได้เปิดดู
ทรัพย์สินในกระเป๋านั้นมีอะไรบ้าง

ก็รีบติดต่อให้มารับของทันที

ค่ะพอดีเมื่อเช้านะลูกน้องจะไปเก็บเต็นท์กันนะคะ ก็เลยเห็นมันใกล้ๆ ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ออกไป พอขับไปถึงทางโค้งก็เห็นกระเป๋าอยู่กลางถนนนะคะ ก็เลยหยิบดู

แต่ว่าผมก็ไปเก็บเต็นท์ตามปกตินะก็เอาเป๋าตังค์มาด้วยแล้วแต่โทรบอกเจ้าของเขาก่อน ว่า เออตังค์อยู่กับผมอะไรอย่างงี้นะแล้วเดี๋ยวผมไปให้อะไรเงี้ย ว่า
มาคุย แล้วให้เขานับตังค์เลยว่าเออมันอยู่ครบไม่ครบยังไง เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย
เป็นผู้นำที่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกบ้านด้วยนะคะ ครับ
ส่วนเจ้าของกระเป๋าก็คือนายสุเมษนาคยศ

กันค่ะเดินทางไปรับกระเป๋าคืน
แล้วก็ได้ขอบคุณสองสามีภรรยาพลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าของตัวเองไว้
เพราะว่าวางกระเป๋าไว้บนหลังคารถยนต์

เคยเคยจริงนะ ผมว่าโทรศัพท์มือถือครั้งหนึ่งวางไว้บนหลังคารถยนต์ เคยจริง
แล้ว แต่ว่ามันมีเคสที่เหนียวหน่อย

โดยลืมว่ามีกระเป๋าวางอยู่บนหลังคารถนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าหล่นไปตอนไหน
คนเก็บได้โทรไปบอกนี่ดีใจมากค่ะ
เรื่องราวการทำความดีครั้งนี้ทันตาเห็นนะคะ
เพราะว่าได้รับเสียงชื่นชมไปทั่วจังหวัดอ่างทองว่า
โชคดีที่เจ้าของกระเป๋าได้เจอของ
และคนเก็บได้ก็คือสองคนนี้
ถือว่าเป็นคนดีไม่คิดจะเอาของไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าทรัพย์สินนั้นมีค่าไม่น้อย
รวมแสนบาททั้งเงินนะคะ
ทองคำและนาฬิกา
คนดีแบบนี้เราก็เลยต้องเอามาเล่าต่อกันฟัง